คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มหลายที่
นะครับแล้วก็มีจุดเกิดเหตุจุดหนึ่งโอ้โหเป็นเหตุระทึกจริง
ทำให้คนไข้และญาติคนไข้ในโรงพยาบาลวิเชียนบุรีที่เพชรบูรณ์
ตกอกตกใจและมีคนไข้ได้รับบาดเจ็บด้วย
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปวินาทีที่พายุมันพัดถล่มอยู่นอกอาคาร

นี่ฮะภายนอกอาคารของโรงพยาบาลนะฮะเกิดนี่ฝนตกหนักลมแรง
ข้างนอกนี่ปริ้วไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ตัดภาพ
กลับมาในโรงพยาบาลคุณผู้ชมจะได้เห็นความเสียหาย
ภายในโรงพยาบาลวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้นะครับ
เพราะพายุที่มันเป็นพายุหมุนลูกนี้มันพัดถล่มเข้ามา
เข้ามาที่กำแพงของอาคารโรงพยาบาลคุณดูสิ
มันหอบเอากระจกที่มีขอบอลูมิเนียมหลุดออกมาเลย
และลมพายุเข้ามาในห้องพักฟื้นของผู้ป่วย
ข้าวของเครื่องใช้ในห้องพักฟื้นผู้ป่วยกระจัดกระจายเลยนะฮะ
และในห้องนี้นะครับก็คือที่ตึกอายุรกรรม
คือมีผู้ป่วยหญิงนอนรักษาตัวอยู่หกเตียง

ใช่แล้วอย่างนี้เจออย่างนี้ผู้ป่วยเป็นอะไรไหมคะ
มีฮะมีผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ

คุณยายสมคิดนะฮะซึ่งป่วยแล้วก็นอนรักษาตัว
อยู่ที่ห้องแยกโรคชั้นสองบอกว่าโอ้โหตอนพายุมันมาเนี่ยนะฮะ
ได้ยินเสียงคนพากันหวีดร้องเสียงดังอยู่นอกห้อง

สักพักยายรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณรู้ได้ยังไง
เพราะว่าฝ้าเพดานในห้องที่ยายพักเนี่ย
มันหล่นลงมาข้างเตียงเกือบจะหล่นทับเตียงของยายแล้ว
และยังมีฝ้าอันหนึ่งมันห้อยหมุนอยู่บนหน้า
บนหัวยายเนี่ย คุณยายก็ลุ้นว่ามันจะหล่นลงมา
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ายายยายแล้วตอนนั้นยายคิดอะไร
เพราะว่าบางทีวินาทีชีวิตมันจะมีความคิด

คุณยายบอกมันยังไม่ทันได้คิดอะไรเลย

ไม่ทันได้คิดถึงคุณพระคุณเจ้าเลย
แต่สิ่งที่ญาติช่วยก็คือญาติช่วยเข็นเตียงของยาย
ออกจากจุดที่ฝ้ามันหมุนอยู่บนหัว
คุณมันต้องทุลักทุเลมากแน่เลย
ญาติเนี่ยอะไรนะเข็นเตียงออกเลย
สักพักหนึ่งไอ้ฝ้าที่มันหมุนอยู่บนหัวยาย

โอ้โหยายรอดหวุดหวิดจากการถูกฝ้าเนี่ยมันตกลงมาใส่ยายนะฮะ
โอ้โหทีมข่าวของเราก็บอกโอ้โหยายยายโชคดีมากเลย

ขณะที่ญาติผู้ป่วยอีกคนเล่าให้ฟังเหมือนกัน
เขาก็บอกเหมือนกันนะว่าตอนนั้นคือมาเฝ้าแม่
นางละมาดรุ่งยิ้มเนี่ยนะคะมาเฝ้าแม่แล้วแม่ป่วยอยู่ที่ชั้น
สองทีนี้พอพายุขนาดใหญ่มันหมุนมามาตรงเตียงที่แม่นอนอยู่เลย
ทำยังไงดีอะ คุณป้าละเมียดบอกว่ามองออกไปนอกหน้าต่าง
เห็นเลยลม หมุนหมุนหมุนหมุนรู้เลยว่ามันพุ่งตรงมาในห้อง ใช่
แล้วคุณคิดภาพดูสิป้าแกแบบทำอะไรไม่ถูกอะ
แม่ก็นอนป่วยอยู่บนเตียงป้าแกเลยตัดสินใจกอดแม่ไว้แน่นเลย
ไม่กล้าหนีไปไหนไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น

ทีมข่าวถามคุณป้าตอนนั้นคิดยังไง
คุณป้าบอกโอ๊ยใจมันตุ้มต่อมใจมันหายวูบเลย
ทำอะไรไม่ถูกกอดแม่ไว้อย่างเดียว
เวลามันผ่านไปเหมือนเร็วมากแต่มันน่ากลัวมากเลย

แล้วก็พักนึงลมก็สงบนี่โชคดีนะไม่มีใครเป็นอะไร

ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยแล้วนอนอยู่เตียงริมกระจก

ใช่นะครับคือตอนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พยาบาลก็เห็นแล้ว
ลมพายุมันจะพัดเข้ามาปะทะตัวอาคารแล้ว
ก็เลยรีบกันใหญ่เลยในการช่วยผู้ป่วยให้ได้เร็วที่สุด

โรงพยาบาลวิเชียนบุรีได้รับผลกระทบในส่วนของตึกผู้ป่วยนอก ห้า ชั้น
จุดที่รับผลกระทบคือชั้นสองและชั้นสาม
ก็คือแผนกอายุรกรรมหญิงที่มีคนไข้หกราย
ต้องรีบย้ายคนไข้ไปตึกศัลยกรรมหญิงเลย
และตอนนั้นคือมีคนไข้บาดเจ็บสองราย
เพราะถูกกระจกบาดแต่เป็นบาดในแบบบาดแผลเรียบไงคุณ

แล้วก็มีพยาบาลถูกกระจกบาดที่ข้อมือไปอีกหนึ่งราย
ก็เย็บไปสองเข็มเหมือนกัน
ทีนี้ก็ต้องเร่งซ่อมแซมสิ่งที่เสียหาย
แล้วก็ตอนนี้ผู้ป่วยที่รักษาอยู่ที่จุดได้รับผลกระทบ
ก็ต้องถูกย้ายไปที่ตึกศัลยกรรมหญิงและตึกอื่นที่พอจะมีเตียงว่าง
แล้วก็จะมีแพทย์เจ้าหน้าที่ไปตรวจติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเช่นเคย
คือคุณหมอบอกว่าตรงจุดนี้มันอาจจะเป็นช่องลมเหมือนกันคุณ
ลมมันน่าจะปะทะภูเขาภูเขาอยู่ตรงข้ามตึกเนี่ย
แล้วปะทะภูเขาเสร็จมันก็ย้อนกลับมาปะทะตัวตึก
นี่มันก็เลยแรงไงก็เลยกลายมาเป็นสภาพอย่างที่เห็นนี้

ต้องหานะหาวิธีการในการป้องกันระยะยาวด้วยนะ
คือเราไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกหรือเปล่า

เอออาจากเพชรบูรณ์ค่ะพาไปดูที่ขอนแก่นหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ที่ขอนแก่นเนี่ยนะเกิดพายุลูกเห็บที่อำเภอชุมแพร
กิ่งไม้มันหักไปทั่วเลย
นี่คุณผู้ชมดูสิชาวบ้านเขาถ่ายคลิปได้
เราเห็นเราก็กลัวนะชาวบ้านที่เขาขี่รถผ่านไป
ช่วงที่เกิดพายุเนี่ยนะบอกว่าไม่ไหวแล้วดูสิดูสิ
นี่เข้ามาหลบพายุนะในร้านตัดผมเพื่อความปลอดภัย
เนี่ยเจ้าของร้านก็ใจดีนะพอเห็นคนแบบจะมาหลบอะ
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเปิดร้านให้คนเนี่ยมาหลบ
เพราะว่าวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ข้างนอก
ขี่กันไม่ไหวแล้วนะเจ้าของร้านก็เปิดให้เข้ามา
คือร้านนี้แปลกนะคุณมีประตูอะไรเรียบร้อยเลย
แต่ตรงหน้าต่างคือไม่มีกระจกเป็นช่องที่เข้ามาได้เลย
ตอนแรกเราคิดกระจกแตกอะไรหรือเปล่าไม่นะ
ร้านเขาเป็นแบบนี้แล้วก็อยู่ในช่วงของการที่จะ
เหมือนปรับปรุงร้านแต่เขาเปิดเป็นร้านตัดผมแล้ว
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนที่อำเภอมันจาคีรีเนี่ยนะคะลมพายุก็พัดบ้านเรือน
ประชาชนพังเสียหายใน ยี่สิบสอง หลังคาเรือน
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่หักโค้นไปขวางถนนขวางการจราจร
เสาไฟฟ้าหักทีนี้ไฟก็ดับเป็นวงกว้างเลยค่ะ
พ่อเมืองขอนแก่นอย่างนายสมศักดิ์จังตระกุลเนี่ยนะคะ
สั่งให้ผู้นำชุมชนทุกพื้นที่เลย
ทั้ง ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัดเนี่ยต้องไปเร่งสำรวจความเสียหาย
แล้วก็เดี๋ยวจะให้หน่วยงานต่างไปช่วยเหลือประชาชน

ดูบ้านเรือนสิหลังคงหลังคาเหลือแต่โครงแบบนี้

ใช่นะครับผู้สื่อข่าวของเราได้รับการร้องเรียนให้เป็นสื่อกลาง
ในการขอความช่วยเหลือให้กับครอบครัวของนางหมาย
คำชลทานอายุเจ็ดสิบหกปีด้วยนะครับ
ซึ่งสภาพบ้านคุณพังเสียหายหมดเลยนะฮะ
บ้านเลขที่ เก้าสิบหก หมู่เก้า บ้านดอนหัน ตำบลชุมแพนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้มันเกิดพายุฝนอย่างหนัก
ถล่มบ้านจนเสียหายนะครับ
สอบถามคุณยายหมายคำชลทานเจ้าของบ้านคุณยายบอกว่า
อาชีพเก็บของเก่าขายอยู่กับลูกชายสองคน
แต่ลูกชายก็ไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วครับ

ตอนนั้นมันมีเหตุระทึกคือพายุฝนกระหน่ำอย่างแรง

เป็นเหตุให้บ้านพังเสียหายดังกล่าวนะครับ
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วตอนนี้นะครับ
วอนผู้มีเมตตาจิตแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ซึ่งทีมข่าวของเราก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย

ก็สามารถติดตามทางเพจของจังหวัดเขาได้ด้วยนะครับ